ได้มอบห้องสมุดโฮมเฮียนให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบ
เพื่อต้องการให้เด็กนักเรียนรวมถึงชาวบ้านในชุมชนนั้น
ได้ใช้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านต่างค่ะ
โดยคณะกรรมการบริหารโรงเรียนนะคะก็เน้นย้ำกับเด็กนักเรียน
ให้เห็นความสำคัญของการอ่านรวมถึงผู้ปกครองก็ต้องสนับสนุนด้วย
นายมานิดสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
และบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พร้อมด้วยนางชุมพรินยุระยง
กรรมการและเลขานุการมูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทย
และนายสุรศักดิ์เกษมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาล
ได้ร่วมพิธีมอบห้องสมุดโฮมเฮียนห้องสมุดขนาดกลาง
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเอ็ด บ้านโคกกว้าง ตำบลโคกกว้าง
อำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาล
ท่ามกลางคณะครูชาวบ้านและนักเรียนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ

และพิธีถวายผ้าป่าของครูนักเรียนสิทธิ์เก่าและชาวบ้าน
จากนั้นก็ได้ร่วมกันเยี่ยมชมกิจกรรมของเด็กนักเรียน
ที่จัดขึ้นภายในห้องสมุดนะคะ
ซึ่งก็มีการจัดแสดงนิทัศกาลด้านต่าง
ให้เด็กนักเรียนและชาวบ้านได้มาศึกษาค่ะ
แต่ที่ได้รับความสนใจจากเด็กมากที่สุดค่ะคุณผู้ชม
ที่ใช้ควบคู่กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ซึ่งเมื่อใช้แอปพลิเคชันสแกนไปยังภาพ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเอ็ด บ้านโคกกว้าง

มีทั้งนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คน
ครูบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่๓
ซึ่งมูลนิธิไทยรัฐได้ร่วมสร้างอาคารเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และสนับสนุนงบประมาณและจัดการศึกษาของโรงเรียนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครั้งนี้มูลนิธิไทยรัฐได้ให้การสนับสนุน
เรื่องของงบประมาณในการซ่อมแซมอาคารห้องสมุดหลังใหม่เป็นเงิน เก้าแสน บาท
และมูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทย
สนับสนุนครุพันธ์ในห้องสมุดจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
นายมานิดสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
การมอบห้องสมุดให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเอ็ด บ้านโคกว้างในครั้งนี้
เป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน
และการอ่านก็ถือเป็นการเปิดวิสัยทัศน์

ซึ่งหนังสือก็เปรียบเสมือนกุญแจที่จะไขประตูนำผู้อ่านออกเดินทางสู่โลกกว้างแห่งปัญญาและจินตนาการ ส่วนครูและผู้ปกครองเองก็ควรจะส่งเสริมบุตรหลานให้รักการอ่านอย่างจริงจัง เพราะว่า
ทางปัญญาสามารถได้ด้วยตัวเองสามารถสร้างได้ด้วยการอ่านนี่แหละค่ะ